ชาวบ้านมาร้องกับสื่อมวลชนบอกว่านักข่าวไปดูหน่อยสิที่วัดเนี่ย
หนึ่งจัดคอนเสิร์ตแล้วขายเหล้าขายเบียร์ดื่มกันในวัดแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่า
ไม่ต้องบรรยายเลยเพราะว่าถ่ายภาพมาดีมากองค์ประกอบครบนะครับ
ผู้สื่อข่าวนะครับได้รับการร้องเรียนบอกกลางดึกอะ
ที่วัดสะกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษอะ

พ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านขายอาหารนะครับ
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กว่าสิบร้าน

เข้าไปถึงเมื่อกี้ที่เห็นเป็นหินหินนั่นคือโบราณสถานปราสาทหินวัดสระกำแพงใหญ่นะ
ค่ะ นะครับคอนเสิร์ตนี่มีผ้าล้อมนะเขาเรียกปิดวิกปิดวิก
ใครเข้าดูร้อยยี่สิบ แล้วในงานก็เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะที่บอกว่าเออถ่ายภาพมาดี
เล่าเรื่องได้ดี ชาวบ้านเนี่ยเล่าบอกว่ามีการจัดงานแบบนี้บ่อยครั้งฮะ
จัดบ่อยเลยเหรอ บ่อยจนจะเป็นธุรกิจไปแล้วล่ะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นไหมครับ
พระท่านก็ไม่ได้นอนแล้วท่านก็ออกมาดูล่ะนะเหมือนเหมือนท่านจะไลฟ์ด้วยนี่ครับ
นั่งดูนะครับนั่งดูคอนเสิร์ตกันในวัดนี้ยังมีสรีระสังขารของเกจิดังนะครับ
หลวงปู่เครื่องสุพัทโทด้วยที่ชาวอุทุมพรพิสัยเขานับถือศรัทธากัน
แล้วเขาบอกว่า วัดมักจะอ้างประจำเลยเดี๋ยวกระถิ่นเดี๋ยวผ้าป่า
แล้วก็มีการปิดวิกนะครับแล้วขายบัตรเข้าชมแบบนี้
และขายเหล้าขายเบียร์กันทั้งคืน
ทีมข่าวสอบถามไปที่พระมหาดรชัชวานโอภาโส
รองเจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัย
ท่านเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่นี้ด้วย
ท่านบอกว่างานดังกล่าวคุณผู้ชมฟังดีนะ
งานดังกล่าวไม่ใช่งานที่วัดจัดขึ้น แต่มีคณะผู้จัดงานมาขอใช้สถานที่ นะครับ
ส่วนเรื่องการขายเหล้าขายเบียร์ในวัดเนี่ยเคยห้ามแล้วไงนะครับเคยห้ามแล้วไง

ก็ในการขอไม่ได้มีการตกลงอะไรเลย ไม่ได้มีการตกลงว่าจะขอบริจาคเท่าไหร่อะไรยังไงไม่มีเลย
ก็คือเขามาขอจัดผู้จัดเขามาขอจัดทางวัดก็เห็นว่าเออก็ เอาเถอะ
ก็ถือว่าอนุเคราะห์ ชุมชนอนุเคราะห์ ทางคณะทางค่ายเขาแค่นั้นเอง
เรื่องการขายสุราเรื่องการอะไรต่างอาณาเนี่ยทางวัดเองก็เคยบอกอยู่แล้ว
แล้วก็ เคยประชาสัมพันธ์แล้วว่าไม่ไม่ให้มีแต่ก็อย่างว่า มันก็บางพวกที่ ที่มีการเล็ดลอดเข้ามา
ตรงนี้ทางวัดก็ไม่ทราบเนื่องจากว่าทางทางผู้จัดเขาเป็นคนดูแลเองหมดเลย
เพียงแต่บอกแล้วว่าเออไม่ไม่ให้มีพวกนี้นะเป็นวัดซึ่งเป็นพุทธสถานไม่เหมาะสม
สำนักพุทธเขาว่ายังไง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วก็คุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจด้วย
คือสำนักพุทธเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจบริหารจัดการนะครับ
เรื่องของการห้ามวัดจัดงานนะแต่เขามีหน้าที่ประสานกับส่วนราชการตรวจสอบว่าอะไรผิดข้อบังคับบ้าง
เรื่องการขายเหล้าขายบุหรี่ขายอะไรในวัดเนี่ยเป็นอำนาจฝ่ายปกครอง
อ้าวนะครับสำนักพุทธชี้แจงแบบนี้แล้วเอาตำรวจสิคราวนั้นตำรวจ
พันธุ์ตำรวจเอกนิลการพรศักดิ์ท่านผู้กำกับการสภ.อุทุมพรพิสัยเปิดเผยบอกว่า
คอนเสิร์ตดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อหาเงินสมทบช่วยค่าอาหารและการศึกษาของพระแต่
กลับมีพ่อค้าแม่ค้าไม่เชื่อฟังคำสั่งเอาแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มาขายในวัด
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะจับได้สามรายปรับรายละ สามพัน บาทครับคุณผู้ชมฮะ